ส่วนเหตุการณ์นี้ครับผัวเมียเนี่ยแยกทางกันฝ่ายหญิงทนไม่ได้ อืม
อยู่ด้วยกันมาก็เป็นสิบสิบปีมีลูกจนโตและอายุสิบห้าหลังเนี่ย
ผัวติดยา กินเหล้า เสพกัญชาแล้วหลอนทำร้ายเมียอืม โอ้
ก็เลยหนีมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่ครับฝ่ายชายตามมาง้อ
เอาอะไรมาง้อรู้ไหมฮะ เอา มีดปลายแหลมเอาระเบิดขวด อะไร คะ
กำลังทำร้ายอดีตเมียครับอดีตพ่อตาเห็นบอกเฮ้ยอย่ามาทำลูกสาวฆ่าแบบนี้
คว้ามีดขอไปด้วยจะไปห้ามครับโดนอดีตลูกเขยแย่งมีดขอไป
จะฟันเข้าที่คออดีตพ่อตา อดีตพ่อตายกมือซ้ายขึ้นมาบัง ค่ะ
ฟันฉับลงไปข้อมือซ้ายขาดฮะ เจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกันปฐมพยาบาลโดยด่วนครับ โอ้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี
ต้องรีบห้ามเลือดโดยด่วนนะครับในคำอายุ เจ็ดสิบเก้า ถูกมีดขอเอาไว้ตัดอ้อย
ฟันจนมือซ้ายเนี่ยนะฮะช่วงนั้นน่ะขาดแหว่งเลยครับ
เสียเลือดมากนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วน
คนก่อเหตุเป็นอดีตลูกเขยชื่อนายอุทิศอายุ สี่สิบสี่ ปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่บ้านหลังที่เกิดเรื่อง
สภาพหน้าบ้านยังมีเศษขวดแก้วอยู่เลยครับมีร่องรอยคล้ายกับระเบิดขวดอะ
ที่คนก่อเหตุเขาเอามาใช้เอามาปลาเห็นไหมฮะ ค่ะ
เศษแก้วแบบนี้ที่พื้นและแคร่หน้าบ้านมีคราบเลือดของคนเจ็บ
หยดอยู่เล็กน้อย ขยับห่างออกไปประมาณสักร้อยเมตร
มีคราบเลือดคราวนี้เจออีกเยอะเลยครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าอ๋อลุงคำบางคนก็เรียกตาคำ
แล้วก็อดีตลูกเขยเนี่ย เขาวิ่งไล่กันมาถึงตรงแถวนี้แหละ
ลูกสาวของคนเจ็บชื่อว่าคุณหมองเป็นลูกสาวคนเจ็บ
อยู่กินกับผู้ชายคนนี้มาเกือบยี่สิบปี มีลูกชายด้วยกัน
ปีก่อนชีวิตคู่มันเปลี่ยนเพราะว่าอะไรฝ่ายชายเนี่ยดื่มเหล้าหลัง
หลังเพิ่มเสพยามาด้วย ล่าสุดผีกัญชาอีกต่างหาก สามขนานผสม โอ้
ผสานกันไป หลอนครับทุบทำลายข้าวของในบ้าน หนักเลยค่ะทีนี้
หลังไม่ใช่แค่ทุบของมาทุบคนด้วย เธอโดนทุบ มาลงที่เธอ
มาทำร้ายเธอ ล่าสุดครับเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ย ฝ่ายชายผลักเธอ
ล้มแล้วบีบคอโชคดีมากเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยลูกอายุสิบห้านะ
ลูกชายที่โตแล้ว เข้ามาช่วยไว้ได้ทันก็เลยบอกว่าจากนี้ ค่ะ
ไปเธอกับฉันต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกันฉันไม่อยู่กับเธอแล้ว
ถ้าอยู่กับเธอเนี่ยเดี๋ยวโดนซ้อมโดนทุบโดนตีเก็บข้าวหอบผ้า
หอบผ่อนกลับมาอยู่บ้านพ่อและแม่ครับ อุ่นใจหน่อย ฝ่ายชายยัง ค่ะ
ไม่ยอมครับตามมาง้อ สามถึงสี่ ครั้งล่าสุดนี่หนักหน่อยพกมีดแหลมมา
ด้วยเอาระเบิดขวดมาด้วย นี่เอามาง้อนะเนี่ย มาด้วยท่าทาง นั่นน่ะสิคะ
เหมือนจะเมาแล้วตาขวางมาถึงปั๊บ แทนที่จะเริ่มประโยคว่า ผม
ขอโทษเราคืนดีกันเถอะไม่ครับโยนระเบิดขวดที่หน้าบ้านก่อน
เลย แต่ว่าตอนนั้นระเบิดมันด้านไม่ทำงาน แล้วเอามีดปลายแหลม
ที่พกมาไล่ทำร้ายเธอเธอก็วิ่งหนีไปตามถนนหน้าบ้าน พ่อเห็นพ
ดีครับพ่อเลยมองซ้ายมองขวาคว้าอะไรดีอะมีมีดขอที่เอาไว้เกี่ยว
คว้าเอามีดขอมาแล้วไปช่วยลูกสาวก่อนไปห้ามทับห้ามศึกครับ
นี่ฮะ เล่มนี้ครับที่พ่อเขาเจอเขาก็คว้ามาเลย

จังหวะที่ไปถึงปั๊บเฮ้ยเองอย่ามาทำลูกสาวข้า
อดีตลูกเขยหันมา พ่ออย่ายุ่ง
แล้วก็มาแย่งเอามีดขอไปได้ครับ
พอแย่งไปได้เงื้อมือจะฟันลงมาที่คออดีตพ่อตา
ตาคำเอามือซ้ายขึ้นมาป้องฮะเอาขึ้นมาบังเอาไว้
มีดที่ลงมาเลยฟันฉับเข้าไปโดนที่มือซ้ายครับ
หลังจากนั้นคนก่อเหตุขี่รถหลบหนี
คุณหมองลูกสาวคนเจ็บแล้วก็เป็นอดีตเมียคนก่อเหตุ
ทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นคือรีบแจ้งตำรวจ
แล้วก็เก็บมือของพ่อที่ถูกฟันขาดแช่ตู้เย็นไว้ครับ
เขาไปห้ามไปซอย มันก็เลยหันใส่พ่อเลยมันฟันพ่อเลย จ้ะฟันลงเสียจ้ะฟันฟันลง จ้ะสิกาใส่ อ่า เห็นว่าญาติมีดจากมือ ถ้าพ่อเลยมือรับจริง
จ้ะบัดทีนี้พ่อเลยเพิ่นเอามือรัดรับไว้มันเลยตัดตรงนี้ขาดเลย
เฉือนออกเลยจ้ะ จะเฉือนตรงนี้จ้ะ เนี่ยเฉือนตรงนี้

โทรหาตำรวจเลยหนูตกใจ
นายบัวทองครับเป็นลูกชายของคนเจ็บ

บอกว่าเวลาน้องสาวทะเลาะกับอดีตน้องเขยเนี่ย

น้องสาวก็จะกลับมาบ้านพ่อตลอดเลยล่าสุดมาอยู่กับพ่อได้เกือบเดือนแล้ว
อดีตน้องเขยนายอุทิศตามง้อถึงสามรอบ
แต่น้องสาวใจแข็งไม่ยอมใจอ่อนแล้วไม่ยอมกลับไปจนกระทั่งมาเกิดเรื่องขึ้น
ทีมข่าวเดินทางไปที่บ้านของคนก่อเหตุครับ
ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเรื่องประมาณสองกิโลเมตรก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะ ค่ะ
บ้านปิดเงียบไม่มีใครอยู่ครับ ช่วงแปดโมงเช้าตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ระหว่างนี้เราได้คุยกับชาวบ้านครับเปิดร้านขายของในหมู่บ้าน
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายอุทิศกินเหล้าที่ร้านสองเป๊ก
แล้วก็นั่งปรับทุกข์ระบายความในใจ บอกว่ารอเมียกลับบ้านอยู่
แล้วก็ออกไปจากร้านเลยก็ไม่คิดนะว่าอ๋อดื่มเหล้าเสร็จยกกระดกสองเป๊กกรึบกรึบ
ออกไปก่อเหตุเลยฮะ ที่ผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านบอกว่าดูแล้วพฤติกรรมของอุทิศ
ก็ไม่ค่อยมีพิษมีภัยนะ แต่เวลาอยู่กับเมียทีไรไม่รู้เครื่องมันติด

ทะเลาะบ่อยเหลือเกินเสียงดังลั่นบ้านครับ

เริ่มชินนี่แสดงว่าบ่อยมากนะ
จนรู้สึกว่าเออมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ผัวเมียทะเลาะกันแล้วล่ะ

หนักมากถึงขนาดที่ว่าเมียไม่เอาแล้ว
หนีไปอยู่บ้านพ่อแล้วก็ไม่ยอมใจอ่อนด้วยครับ
วันเขาก็จะทะเลาะกันอ่า
สามีก็จะเปิดเพลงเสียงดัง
ก็ร้องเพลงตะโกนอะทะเลาะกัน

ก็เลยว่าเป็นเรื่องปกติเขาทะเลาะกัน
ก็ไม่นึกว่าจะรุนแรงถึงขนาดนี้
คุณเนติชาวเดินทางไปที่สภกุจจับที่อุดรธานีนะครับ
อย่างที่บอกนะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำสามสิบเอ็ดสิงหา
แล้วรุ่งเช้าตำรวจก็ไปคุมตัวคนก่อเหตุที่บ้านพัก

คุณเนติชาวก็เข้าไปนั่งพูดคุยด้วย
ส่วนของกลางคือมีดขอตัดอ้อยความยาวประมาณสักสองไม้บรรทัด
ตำรวจก็เอามาที่โรงพักก็คือมีดเล่มนี้ด้ามนี้นะครับ
คนก่อเหตุยอมรับว่าทะเลาะกับเมียบ่อยจริง
มันมีหลายปัญหาคุณนักข่าว
เรื่องสุขภาพเรื่องเงินเงินทองทอง
มันจิปาถะเบ็ดตะเล็ดเยอะแยะไปหมด
แต่ไม่เคยถึงขั้นว่าทำร้ายร่างกายนะ
อันนี้เขาก็ขอความเป็นธรรมในมุมของเขา

วันที่เกิดเรื่องผมยอมรับว่าเมาอยู่บ้างแต่ยังมีสติ
เตรียมอาหารจะไปกินข้าวที่บ้านของอดีตพ่อตา
และจะพาลูกไปกินข้าวกับแม่ด้วย
ตั้งใจว่าจะไปง้อนั่นแหละ
แต่พอไปถึงเนี่ยทะเลาะกับเมีย
แล้วฝั่งของพ่อตาทำท่าทำทางจะมาทำร้าย
เขาต้องวิ่งหนีจนหกล้มอะ

เอาแผลถลอกโชว์ให้กับคุณเนติชาวนักข่าวดูด้วย

พ่อตาไม่หยุดเขาแย่งมีดขอมาฟัน

แต่พ่อตาเขาจะทำร้ายผมผมก็เลยต้องคว้าเอามาก่อน
พอรู้ว่าพ่อตามือขาดผมน่ะเสียใจมาก
ผมอยากขอโทษพ่อตาเขาว่าแบบนี้ฮะ

ก็ แล้วมันก็สลัวสลัวด้วยแหละผมขอโทษ

ผมเลยไปฆ่าตัวเองให้เมียดู
ผมบอกตรงแต่ผมไม่มีโอกาสทำได้ทำเฉย
ถึงขั้นว่าจะไปฆ่าตัวเองให้เมียดูเลยแต่ไม่มี โอกาสได้ทำนะ ก็
อารมณ์ตอนนั้นคือ มันผ่านไปว่าบานปลายจนเป็นเรื่องใหญ่เลย
เมียของคนก่อเหตุครับมาให้ปากคำกับตำรวจ
สีหน้าเคร่งเครียดแล้วก็เสียใจด้วยนะครับ
บอกแค่ว่าไม่ติดใจอะไรแล้วล่ะตอนนี้
เพราะว่าจับได้แล้วนี่ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายก็แล้วกัน
ส่วนอาการพ่อของเธอนั้นยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
พ้นขีดอันตรายแล้ว แต่ว่ามือที่ขาดเนี่ยครับ
ไม่สามารถจะต่อกลับไปคืนเหมือนเดิมได้ครับ

พ่อของเธอนั้นไม่สามารถจะมีมือครบเหมือนเดิมได้แล้ว
ตำรวจสภกุจจับแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส
แล้วก็นำตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานีต่อไปครับ